ห่วงแต่ห่วงหรอกเกือบชนตอหม้อตายแล้วไหมล่ะ

นั่นไงสัญญาณไม่มีจริงด้วย เกลี้ยงเลย

หมีเล่นอะไรเนี่ย ไอ้นั่นมันอะไรวะพี่
หมีว่าใช่ปะวะ ผมว่าใช่แน่เลยว่ะพี่

เฮ้ย ลงไปดูเขาหน่อยพี่เผื่อเป็นคนจะได้ช่วยได้
ไม่ลง กูติด เข็มขัดติดเข็มขัดลงไม่ได้ ผมปวดขาพี่ลงไปเถอะ

นี่ทหารมาปุ๊บเจอนะจะลงไปขอเบอร์แล้วจริงๆเอา
มาสามร้อย โอ้ สามร้อยหมีเติมมาเจียวไข่
พี่ไม่มีรถ พี่ไม่เข้าใจหรอกเว้ย

รู้ไหมว่าน้ำมันหนึ่งลิตรที่เติม

และจะเรียงตามสัดส่วนที่มากที่สุดไปน้อยที่สุด

ขายปลีกที่สถานีบริการน้ำมัน
ราคาน้ำมันจะปรับเปลี่ยนไปตามทิศทาง
ของราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลก
ซึ่งประเทศไทยจะอ้างอิงจากราคาน้ำมันสำเร็จรูป

เนื่องจากประเทศไทยต้องนำเข้าน้ำมันดิบ
จากต่างประเทศกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
เพื่อนำมากั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูปใช้ในประเทศ
ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลก
รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนส่งผล

ข้อสองเงินภาษีที่รัฐบาล

ต่อมาก็คือภาษีเทศบาล
ซึ่งจัดเก็บโดยกระทรวงการคลังทั้งคู่

ของราคาขายส่งน้ำมันเชื้อเพลิง

ค่าการตลาดน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละชนิด

เราก่อนกำลังหนุกเลยพี่

รัฐบาลจะนำไปใช้เพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันสูงจนเกินไป
และกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
เพื่อไปวิจัยและพัฒนาด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานต่อไป

เอาแล้วใครให้เติมสามร้อยแล้วก็ดูด้วยสิ
แล้วไอ้ปัจจัยสุดท้ายที่พี่เล่าค้างไว้มันยังไงนะ

ก็ ค่าการตลาด เป็นต้นทุนค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่การจัดการคลังน้ำมัน

รวมทั้งการให้บริการในการเติมน้ำมันแต่ละลิตร
ให้กับรถยนต์ของเรา

แล้วทำไมราคาน้ำมันประเทศเพื่อนบ้านถึงถูกกว่าพี่
สาเหตุที่ราคาน้ำมันไทยสูงกว่าบางประเทศ

ก็เพราะประเทศเขาผลิตน้ำมันใช้เองได้
แถมยังมีเหลือจำหน่ายไปต่างประเทศ

ก็ยังมีนโยบายอุดหนุนราคาจากรัฐ
สวนทางเวียดนามและเมียนมา

และใช้น้ำมันมาตรฐานยุโรปที่ต่ำกว่า
เลยทำให้ราคาน้ำมันที่ต่ำกว่าราคาน้ำมันไทยนั่นเอง
ซึ่งโดยหลักๆแล้ว การจัดเก็บภาษี
และการอุดหนุนราคาจากรัฐนี่แหละ
ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันในแต่ละประเทศแตกต่างกัน

โอ้สุดยอดเลยพี่เอาไม่
เลยครับ พี่เร็วๆดิ

วันหลังไม่บ่นเรื่องค่าน้ำมันแล้วสินะ
แรงมาเต็มเลย หายได้แต่ขา อ๋อยังเจ็บอยู่เลยพี่ น้องครับเต็มถังเลยครับน้อง
เปิดฝาถังด้วยค่ะ
แล้วใช้น้ำมันแบบรู้คุณค่ากันด้วยล่ะ จำไว้ว่าพลังงานบนโลกนี้มีจำกัด ถ้าใช้กันอย่างไม่รู้คุณค่ามันจะหมดไปจากโลก แล้วก็จะไม่เหลือให้ลูกหลาน